เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินวนเวียนไปป้วนเปี้ยนอยู่ในชุมชน
เข้าไปขอซื้อทูบเทียนบอกจะเอาไปเวียนเทียน

ฟังแบบนี้ก็ไม่แปลก ดูปกติแต่ผู้ชายคนนี้มีโซ่ล่ามขา ดูปกติ อุ้ย
ชาวบ้านตกใจนึกว่าเป็นนักโทษหนีออกมาจากเรือนจำอะไรหรือเปล่า
เป็นบุคคลอันตรายอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชม
สุดท้ายนะต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้มาพูดคุยกับผู้ชายคนนี้ว่าคุณหนีมาจากไหนไปดูกันนะฮะ
ถ้าเขาเดินกลางคืนผ่านคุณคุณกลัวไหม
คิดว่าเป็นนักโทษหนีออกมาหรือเปล่าเอ๊ะแล้วเราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หรือเราต้องยังไงนะ เออเนี่ยพอชาวบ้านเห็นแบบนี้นะเพราะผู้ชายคนนี้เขาเดินวนไปเวียนมา
สะพานข้ามลำห้วยเหนือที่หมู่หกบ้านเหล่ากล้วยที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอ
เมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะตอนแรกชาวบ้าน
หนีออกมาจากเรือนจำเป็นนักโทษอะไรหรือเปล่า
แล้วทีนี้ก็เห็นเขาพูดจาวกไปวนมาเที่ยวถามหาร้าน

ไปขอซื้อทูบเทียนจะไปเวียนเทียน
เนื่องในวันเมื่อวานเป็นอะไรฮะ มาฆบูชา
วันมาคบูชาวันพระใหญ่นะครับ

ชาวบ้านตอนแรกไม่กล้าเข้าไปคุยด้วยนะ

ผู้ใหญ่บ้านมาถึงแจ้งตำรวจเข้ามาพูดคุยสอบถาม
จึงรู้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อว่าตะวัน
แล้วเขาเป็นผู้ป่วยทางจิต
การที่เขาถูกล่ามโซ่เพราะว่าถูกแม่ล่ามโซ่เอาไว้
คุณผู้ชมถูกแม่ล่ามโซ่เอาไว้
ทีนี้ทุกคนก็ต้องถามแล้วบ้านอยู่ไหนอะไรยังไง

ท้ายที่สุดนะคือเขาคุยรู้เรื่องอะคุณ
พอขึ้นหลังรถกระบะนะเขายังอารมณ์ดีอยู่เลย

เฮ้ยไปไหนยังไงบ้านเจ้าอยู่ไหนอะไรอย่างนี้
เขาบอกนี่บ้านอยู่ตรงนู้นนะ
แต่ว่าไอ้โซ่ที่ล่ามไว้แม่ล่ามไว้สองชั้นเลย
ชาวบ้านก็ถามอ้าวแล้วออกมาได้ยังไงเนี่ย

สุดท้ายนะฮะผู้ใหญ่บ้านเจ้าหน้าที่ต้องพาไปส่งบ้านครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
คุณผู้ชมวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่บ้านสองชั้น
หลังหนึ่งในชุมชนบ้านไผ่ที่ตำบลหมูม้นที่อำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยแหละครับ
ซึ่งเป็นบ้านที่นายตะวันพักอาศัยอยู่กับคุณแม่ที่แก่ชะลาแล้วนะฮะ
ตามที่เขาบอกเลยแม่เป็นคนล่ามโซ่เขาไว้
ทีนี้ก็มีคำถามว่าแม่ล่ามโซ่ลูกไว้ทำไมครับ
ล่ามไว้ที่ข้อเท้าแล้วไปโยงไว้กับเสาบนชั้นสองของบ้าน
ส่วนคุณแม่คุณนี่ฮะคุณแม่ท่านแก่มากแล้วนะฮะ
คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกทั้งหมดหกคน

โดยนายตะวันเป็นลูกคนที่สี่และมีอาการป่วยทางจิตส่วน
หมดแล้วนะฮะส่วนตะวันเนี่ยลูกคนนี้เคยมีเมียแล้วก็ลูกสองคนแต่ว่าตะวันเนี่ยลูกชายคนนี้ติดสุราเรื้อรังทำให้ป่วยจิตเวชมาตั้งแต่ปีหกสอง
เคยรับยาที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดมากินที่บ้านจนอาการดีขึ้น
ต่อมานายตะวันเนี่ยโอ้โหลูกชายกลับไปดื่มเหล้าอีก
อาการก็เลยกำเลิบแล้วก็มีอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง
เวลาขาดยานะใครก็พูดกับเขาด้วยไม่ได้นะ
ตัวแม่เองยังเคยถูกเหวี่ยงล้มจนบาดเจ็บมาแล้วเลย

คือไม่ได้ตั้งใจจะกักขังหรือทารุณลูกนะ

ฮะไม่งั้นก็เดินออกไปเหมือนเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ ก็เดินออกไปอยู่ในชุมชนนะฮะ
เดี๋ยวหลงทางหลงทิศไปก็ไม่รู้จะไปตามที่ไหน

ค่ะ เดี๋ยวนี้แม่ใช้โซ่ไว้
มันสิไปอีก มันบอกบ่ฟังจ้าคำนี้ อ๋อ
วานมันโซ่หลุด อันเอี้ยเอาโซ่ต่อกันน่ะมันเป็น
ผ่าต่อกันผ่าต่อกันสองโซ่ ครับ มันเห็นจังไงจังขาดมึงต่อมัน
ผักเจียวหลายๆพุ่นล่ะบัดนี้มันขาด

บ้านแม่ไปหาจิ้มป้องจิ้มอย่างว่าฉีดพุ่นไหล ออกมาแล้วพอเห็น ครับ
บ่คุณแม่ ที่แรกก็เห็นลี่ลงมา บ่พ่อบ่เห็นลูกไส้นี่ตกใจบ่ครับ อืม ขั้นมาหันมาไปจ่อย บอกกับบอกฟัง เออเนี่ย
แม่ก็เปิดใจเล่าให้นักข่าวของเราฟังนะคุณผู้ชมฮะ
คุณแม่กับลูกชายเนี่ยโอ้โหก็ต้องมานั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้นะครับ
แม่ของนายตะวันยังบอกผู้สิทธิ์ข่าวอีกนะฮะว่า
ที่บ้านมีรายได้เพียงแค่เงินเบี้ยคนชะลาแปดร้อยบาท
ส่วนลูกคนอื่นก็ส่งเงินมาให้บ้างแหละ
แต่พวกเขาก็มีภาระในครอบครัวเขา
ส่วนตัวแม่เองก็อยากให้หน่วยงานรัฐมาช่วยหน่อย
พาลูกชายไปรักษาตามขั้นตอนหน่อย
เพราะอยากให้ลูกชายหายเป็นปกติมาเลี้ยงดูแม่ได้บ้าง

ไม่รู้ว่าแม่จะมีอายุอยู่ไปถึงแค่ไหน
ไม่รู้ว่าแม่จะดูแลลูกชายคนนี้ไปถึงได้ถึงแค่ไหนคุณ
ส่วนยาเยอะก็ไปรับมาก็ทางหมอเขาส่งมาให้นะ

คือในวัยนี้จริงเหมือนกับลูกก็ต้องดูแลแม่แล้วเนาะ